อีกหนึ่งเรื่องความเชื่อไม่รู้จะมองว่าเป็นกระสือ
เพราะอะไรฮะมาตีสี่ลงมาตีสี่นะ
แล้วก็แสงแวบเขียวแวบแดงแวบฟ้าแวบอะไรบ้างแหละ
มันจะเป็นโดรนบินไม่ได้เลยเหรอ?
ไม่ได้แหละตีห้าค่อยขึ้นไปแล้ว
นี่ถ่ายติดด้วยนะฮะเห็นไกลแบบนี้
ไฟมันก็ปิ๊บก็ปิ๊บลงมาอยู่แค่ยอดต้นไม้เอง
คือติดของคุณเนี่ยเห็นเป็นไฟกระพริบใช่ไหม

อาจจะไม่ได้เห็นเป็นยานแบบนี้นะครับ
ก็เนี่ยฮะชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะคุณป้านัทพรศรีกองแห่งบ้านโนนสุขภูมิตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ถ่ายเมื่อเช้ามืดตอนตีสี่ตีห้านะฮะคุณป้าบอกว่าแสงประหลาดเนี่ยมีลักษณะสีเขียวแดงกระพริบอยู่เหนือยอดต้นไม้เล็กน้อย
ซึ่งป้าเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เลยนะป้าหยิบมือถือมาทันนะฮะเนี่ยจากข้างบ้านไปทางทิศตะวันออก
ตอนนั้นป้าตื่นมาสังเกตเห็นไหมแสงอะไรนะจริงๆถามว่าเห็นหลายวันหรือยังค่ะ
เห็นหลายวันแล้วนะแต่ที่เพิ่งถ่ายแล้วก็เห็นชัดเนี่ยคือเมื่อเช้ามืดนี้เองนะฮะ

บ่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่ใจจ้ะแต่มื้อนี้จะลงต่ำมากเลยก็เลยได้ถ่ายให้ดูจ้ะ นี่ครับ

ใช่ฮะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะฮะ
อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์บอกว่า
แสงที่พบไม่น่าจะใช่แสงจากเครื่องบิน
เพราะมีลักษณะที่ไม่ได้เคลื่อนที่ตามแบบของเครื่องบิน
หรือโดรนหรือเปล่าคาดว่าคงไม่มีใครบินโดรนช่วงตีสี่ตีห้านะ
แต่อาจจะเป็นโคมตรวจสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
หรือไฟสะท้อนจากถนนก็เป็นได้ หรอไฟสะท้อนมันขึ้นไปอย่างนั้นเหรออาจารย์ออส
คือถ้าเกิดโคมตรวจอากาศตรวจสภาพอากาศยังพอเข้าใจได้
แต่ว่าเอ๊ะไฟสะท้อนมันเป็นแสงไฟสะท้อนเนี่ยนะ
แต่ว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่ามันคือ ไฟจากรถยนต์
ไฟจาก โคมลอยตรวจสภาพอากาศของกรมอุตุ
หรือเป็นไฟจากอากาศยานไร้คนขับ หรือจากเครื่องบินเป็นต้นนะครับ

จะเป็นอะไรก็มีแค่ความเป็นไปได้ที่อาจารย์ออสวิเคราะห์เท่านั้น
เดี๋ยวรอพิสูจน์ต่อนะคะ